หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคู่นี้เนี่ยเคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องดัง
แล้วก็มีกระแสข่าวกิ๊กกักกันในกองถ่ายมาอย่างเรียบร้อยแล้ว
แต่งานนี้ค่ะหวานใจตัวจริงอย่างสาวจันจิเนี่ยจะรู้สึกยังไงกันบ้างไปฟังกันดูค่ะ
หลังจากที่หนุ่มหล่อหน้าใสหวานใจตัวจริงนะคะของหนุ่มมาริโออย่างสาวจันจิ
ต้องบอกเลยว่าการโคจรมาร่วมงานกันกับนางเอกฮอตแห่งยุคใหม่ดาวิกาเนี่ยในละคร
ถูกจับตามองไม่น้อยเพราะว่ากระแสข่าวกิ๊กกักกันก่อนหน้านี้ของทั้งคู่
ในช่วงที่ภาพยนตร์พันล้านอย่างพี่มากพระโขนงโด่งดัง ร้อนจนต้องไปถามสาวตัวจริงอย่างจันจิว่าแอบหวั่นใจบ้างไหม
ที่คู่นี้เนี่ยเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งสาวขาแดนซ์ก็ตอบใสๆเลยว่าไม่คิดมากมองเป็นเรื่องของงานค่ะ
ซึ่งเธอก็ไม่คิดจะก้าวไก่อยู่แล้วแถมสาวใหม่นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เธอนั้นชื่นชอบอีกด้วยค่ะ
ก็กำลังจะร่วมงานกับน้องใหม่ดาวิกาแล้วเขาเคยแบบว่ามีข่าวคู่กันด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องของงานเขามากกว่าแล้วแบบมันไม่เกี่ยวกับจันจิอยู่แล้วอะค่ะเรื่องงานก็งานก็อยากจะให้พี่เขาทำแล้วว่ากระแสออกมาดีๆอยู่แล้วอะค่ะ
จันจิว่าน้องเขาก็ทำงานของเขา ดีที่สุดแล้วอะค่ะพี่เขาก็รับผิดชอบของพี่เขาอะค่ะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจันจิในเรื่องงานนะคะ
ก็มีคุยแบบว่าถามบ้างว่าได้เล่นกับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าแบบว่าจริงๆก็ชื่นชอบ ตัวน้องเขาอยู่แล้วอะค่ะจริงๆว่ามันน่าจะออกมาได้แล้วดีอะค่ะ
อย่างนี้ไม่มีตามไปเฝ้าตามกองใช่ไหม ไม่
ไม่ค่ะบอกแล้วเราไม่ได้แบบว่าก้าวไก่ในเรื่องงานของกันและกันอยู่แล้วอะค่ะต่างคนต่างทำงานค่ะ